แต่ที่จังหวัดราชบุรีผมอยากจะให้เป็นไอเดียที่ทั้งประเทศทำด้วยเลย

ฉีดวัคซีนแจกลอตเตอรี่ครับ ไป

คุณดูเฮ้ยผมว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดจริงนะ
คืองวดที่เขาแจกให้คืองวดนี้นี่แหละ

คือทางโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีเขาแจกให้กับชาวบ้านที่เข้ามารับการฉีดวัคซีน
ซีโนแวคเข็มแรกกันแบบฟรีไปเลย

คุณชิสาน้องใบตอง ค่ะ

เอาไปถามนายแพทย์สุเทพจันทรเมธีกุลผอโรงพยาบาลโพธาราม
ท่านก็บอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย
เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุให้ได้จำนวนมากที่สุด
เพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าดำเนินการมาหลายวิธีแล้ว
คือจริงนะช่วงแรกประชาชนก็อาจจะยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
แต่หลังเนี่ยโอ้โหหลายคนเนี่ยต้องการมากแล้ว

บางคนไม่เกี่ยงด้วยซ้ำว่ายี่ห้ออะไรก็ได้

แล้วยิ่งที่นี่ ฉีดวัคซีนแจกลอตเตอรี่ให้
โอ้โหมากันเพียบเลยครับ
อะไร ลอตเตอรี่ เขาแจกเป็นคู่

ส่วนการแจกลอตเตอรี่อย่าเพิ่งดราม่ากันไป

มีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใจบุญ
ได้บริจาคเงินมาให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยดำเนินการยังไงก็ได้
ทางโรงพยาบาลเขาก็เลยขออนุญาตผู้ใจบุญนั้นน่ะ
นำเงินจำนวนนั้นไปซื้อลอตเตอรี่
เพื่อนำมาแจกให้กับผู้สูงอายุที่มารับวัคซีน
เผื่อไงเผื่อได้ภูมิกลับไป
จะได้โชคได้ลาบกลับมาด้วย

มันต้องมีไหมคุณว่าไหมต้องมีแบบเลขท้ายสองตัวอะไรอย่างนี้สักคนสองคน
เอาจริงนะมันก็เป็นปึงใช่ไหมล่ะ
มันโอกาสถูกมันก็มีแต่ถามว่ามันน้อยมากไหม
ก็ไปคิดคำนวณเอาละกันความน่าจะเป็น

แต่มันก็ต้องมันน้อยมันน้อยกว่าคนถูกอยู่แล้ว

น้อยกว่าคนไม่ถูกคนถูกมันต้องน้อยกว่าคนไม่ถูก ค่ะ

แต่ถ้ามีแคมเปญดีแบบนี้มันก็เล้าใจดีเหมือนกัน